ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อความยากจนกำลังทำร้ายครอบครัวให้ต้องลำบาก
เด็กผู้ชายตัวเล็กคนนี้ จึงขอคว้ามีดพระเดินเข้าดงอ้อย
เพื่อช่วยเหลือครอบครัวมากกว่าที่จะวิ่งลงสนามเพื่อเล่นสนกับเพื่อนในวัยเดียวกัน
ชื่อฟิติอุเซงครับ ชื่อเล่นชื่อปี๊ดครับ
อยู่มหนึ่งครับ อายุ สิบสาม ปีครับ
อยู่กับพ่อแม่ แล้วก็น้องสองคนครับ
คนรองจากผมอายุสิบเอ็ดครับ ส่วนคนเล็กสุดอายุเก้าครับ
ปกติผมตื่นมาทำกับข้าวก็ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งครับ
ไปตัดอ้อยก็หกโมงครับ
วันที่ทำงานวันแรกก็ แดดร้อนครับ เหนื่อยครับ
พยายามทำต่อแต่ก็ไม่ไหวครับ กลับมาบ้านก็ไม่สบายครับ
วันไหนที่ไม่ได้ไปปลูกอ้อยตัดอ้อย
ก็ไปช่วยแม่เก็บไม้มาทำฟืนทำถ่านครับ
เหตุผลที่เริ่มไปช่วยพ่อแม่ทำงานก็สงสารพ่อแม่ครับ

ตอนนี้พ่อกับแม่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ

ตัดอ้อยนี่ก็ได้วันหนึ่งก็มัดละสองบาท
ยี่สิบ หนี้สินตอนนี้ก็มีค่าที่พ่อกู้ยืมมาจากธนาคารหนึ่งหมื่นบาท

ที่อยู่ปัจจุบันเป็นบ้านของเท่าแก่ค่ะ
ก็ถ้าคนแบบถ้าไม่ทำงานเขาก็ไม่ให้อยู่อะค่ะ
แม่ก็มีโรคประจำตัวก็คือเป็นมดลูกค่ะ
โรคเกี่ยวกับโรคผู้หญิงเขา ทำงานหนักก็ไม่ค่อยไหว
ถ้าทำหนักๆมันก็เจ็บ แต่ถ้าโรคปวดหลังนี้มันมันปวดมาสองปีนี่ครับ
มันเวลาปวดมากมันขยับไม่ได้หลังมันตึงแล้วมันแข็ง
แล้วก็ต้องคลานไปค่ะ คลานสี่ขา แต่ก็ต้องฝืนทำมาค่ะงาน
เพราะว่าถ้าไม่ทำก็ ไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้ลูกกิน
ที่ทำงานไม่ค่อยไหวก็คือเจ็บมือค่ะ จับมีดมากๆเนี่ยมันจะชา
พอกำนานๆเนี่ยมือมันชาแล้วมัน จะ สั่นนะ ตัดไม่ไหว เสื้อ ไม่เป็นไร
พ่อเขาก็เป็นเกี่ยวกับปอดอะค่ะ เวลาเขาทำหนักๆเขาก็จะหอบ
เหนื่อยหอบเพราะว่าเขาเป็นวรรณโรค
ทุกวันนี้เวลาอยู่บ้านก็จะช่วยพ่อแม่ล้างจาน
แล้วป๋องก็ช่วยพ่อแม่กวาดบ้านครับ
เห็นแม่เหนื่อยผมก็ไปนวดให้แม่ครับ
มีวันนั้นนะแม่ไปทำงานแล้วก็เกิดอุบั

ปีน้อง
โดนตัวต่อต่อยค่ะ รุมที่มือ
แม่ก็เป็นไข้ตัวบวมเลย
สักพักหนึ่งแฟนโดนอุบัติเหตุอีกค่ะ
มีดฟันมือ

ตอนที่พ่อแม่ล้มป่วยไม่สบายอะค่ะ
ทำงานไม่ได้ไม่มีตังค์ซื้อข้าวใช่ไหมคะ

เขาก็พากันไปเก็บของเก่า
มากองไว้พูนเลย
แม่ก็ได้เตือนนะบอกว่าลูกอย่าไปเก็บไกลนะ

เขาก็บอกว่าแม่ข้าวไม่มีกินแล้ว
แล้วหนูต้องพาน้องไปเก็บของเก่าก่อนนะ
แม่ก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าเออ
อย่างน้อยก็พอได้ซื้อข้าวเนอะ
ก็เลยปล่อยลูกไปเขาก็ไปเก็บมา

ผมก็ลงไปเก็บใส่ตะก้าครับ
บางครั้งก็ได้เงินไม่ถึงร้อยครับหกสิบเจ็ดสิบครับ
บางครั้งก็ได้ร้อยสองร้อยครับ
มีอยู่วันหนึ่งผมตัดอ้อย

ผมจับมีดแล้วฟันโดนขาตัวเองครับ

ผมก็จะไปทำต่อแต่พ่อก็ไม่ให้ไปครับ

เวลาเห็นลูกมาช่วยแม่ก็สงสารลูกนะ
แล้วทำยังไงลูกถึงจะสบาย
ทำยังไงลูกจะได้เรียนสูงได้

สงสารลูกเหมือนกันแต่ผมไม่พูด

มันก็ยิ่งสงสาร
นี่ปุ๊บปล่อยให้เขาทำเอง

เห็นพี่ปิ๊ดเหนื่อยๆผมก็เลย

ถ้าได้เงินมาก็จะเอาไปจ่ายหนี้พ่อกับแม่ครับ
แล้วก็จะได้เงินเก็บไปส่งตัวเองเรียนครับ
เพราะว่าอยากมีงานดีทำครับ
จะได้มีเงินเดือนเก็บมาช่วยครอบครัวครับ
ก็อยากจบปริญญาครับ
ก็อยากทำอาชีพครูหมอตำรวจครับ

ความฝันสูงสุดที่อยากได้ก็คือ
อยากสร้างบ้านให้พ่อกับแม่ครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องปี๊ดนะครับ

วบครับลูก เริ่มทำอะไรก่อนเลย เก้าครับ

ตอนแรกก็เริ่มตัดอ้อยช่วยพ่อแม่ครับกับปลูกอ้อยครับ
วันแรกที่ตัดก็เหนื่อยมากครับตอนแรกก็ไม่อยากจะทำแล้วครับ
แต่ก็สู้ครับตัวผมเล็กแต่ใจผมไม่เล็กครับ
ก็กลับมาบ้านก็ไข้แตกครับอยู่สองสามวันนะครับนอนพักครับ
พอเวลาหายก็ทำงานต่อครับ
แล้วหนูไม่กลัวเหน็ดเหนื่อยเหรอลูกหนูก็เห็นว่าพ่อแม่เขาไปทำเนี่ย
ถึงจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแต่ถ้าจิตใจเราอยากทำก็ทำได้ครับ
ใจเขาโตเกินตัวจริงนะ แล้วทำไมอะทำไมหนูถึงได้ไปคิดว่าจะจะต้องไปช่วยพ่อช่วยแม่เพราะอะไร
ก็การที่พ่อแม่ทำกันสองคนมันไม่พอกินครับก็ต้องไปช่วยอีกแรงหนึ่งครับ
เพื่อจะได้มีเงินมาซื้อข้าวกินที่บ้านครับ
อย่างที่ผมบอกเอาไว้ว่าเขาไม่ได้เอาเวลาไปวิ่งเล่นเหมือนเด็กอื่นเลยเหรอแม่เล็กเหรอ?
เขาก็อยากไปเล่นนะคะแต่ว่าพอเห็นพ่อแม่ทำเหนื่อยแล้วแม่หนูไม่ไปดีกว่า
หนูขอไปช่วยกับพ่อกับแม่ทำงานดีกว่าแม่ก็ดีใจแล้วพอได้ยินลูกพูดแบบนี้ค่ะ
แล้วตอนที่เขาตัดแล้วเขากลับมาบ้านแล้วเขามีไข้ขึ้นแม่ต้องทำยังไงบ้างครับ
แม่ก็เช็ดตัวให้เขาแล้วก็บอกเขานอนพักก็เอายาพาราให้เขากินนะคะ
ใช้ดูแลเขาแบบพื้นบ้านดิ ก็ไม่ได้ไปหาหมอ
เขาบอกว่าแม่ไม่ต้องไปหาหมอแล้วแหละยาพาราหนูก็หายตัวร้อนแล้วเขาว่า

ไม่มีตังค์แล้วก็ไม่มีรถด้วยครับ ตังค์จะกินข้าวก็ยังไม่ค่อยมีแล้วครับ
ก็ถ้าไปหาหมอก็เปลืองค่ารักษาพยาบาลนี่ครับก็พื้นพื้นบ้านเนี่ยครับใช้ยาพารากินไปก่อนครับ
ปี๊ดอะไรเป็นแรงผลักดันให้หนูคิดว่าเพื่อนคนอื่นวิ่งเล่นกันต๊อกแต๊กนะลูก
แต่หนูอะเลือกที่จะไม่ไปวิ่งเล่นสนกับเพื่อนแต่บอกว่าขอช่วยพ่อแม่ก่อน

ก็เห็นความยากลำบากของพ่อแม่ครับ เลยอยากไปช่วยครับ
กลับมาก็เห็นพ่อแม่ปวดหลังปวดมือ ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เลยไปช่วยครับ
เห็นพ่อกับแม่สู้เขาก็เลยต้องสู้
แล้วเขาก็จะเป็นแบบอย่างให้กับน้องด้วยนะเขาชวนน้องไปสู้ด้วยนะ

แล้วที่ปี๊ดไปทำลูกหนูได้ค่าจ้างไหม
ค่าจ้างที่ได้ก็ให้แม่หมดเลยครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องราวนั้นน่ะเห็นบอกเลือดโชคมาเลยวันนั้นไปฟันโดนขาตัวเองเหรอ?
ครับคือตอนนั้นงานมันใกล้เลิกแล้วครับแล้วแม่กับพ่อก็ตัดอ้อยได้น้อยไม่ถึงร้อยอะครับ
ผมเห็นมัดอ้อยของพ่อกับแม่นิดเดียวครับผมเลยรีบตัดครับแล้วตัดไม่โดนลำมาโดนขาตัวเองครับ
แม่ก็ ข้างนี้ครับ ข้างไหนเดี๋ยวโดนข้างไหนลูก มีดตัดอ้อยนะลองนึกภาพดูนะคมแค่ไหนนะ
เขาไม่คมก็ฟันมันไม่เข้าหรอกนะแล้วยังไงลูก พ่อก็เลยเอายาเส้นนะครับมา โปะไม่ให้เลือดไหลครับ
แล้วแม่ก็เอาใบเสือหมอบมาตำ ห้ามเลือด ใน ใจพ่อกับแม่ตอนนั้นพอเห็นลูกเลือดไหลเป็นยังไงบ้างครับ? จ้ะ แล้ว ก็
ก็ใจหายแล้วก็สงสารค่ะสงสารมากตอนนั้นใจเต้นตุบตับตุบตับเลยเออไม่น่าให้ลูกมาทำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเริ่มแรกเขาเก็บมาก็แม่ก็เลยบอกว่าเก็บมันทำไมอะลูก
เขาก็บอกว่าเอาไว้ขายแม่มันขายได้มีประโยชน์
พอเวลาเขานึกได้วันหนึ่งอะที่ว่าข้าวไม่มีกินนะในหม้อ
ทีนี้ก็เลยได้ขายไอ้ที่เขาหามาแล้วค่ะ
ก็เลยมีประโยชน์ตั้งแต่นั้นเขาทำเป็นอาชีพเขาเลย
ไอ้เงินจากเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เป็นเงินที่ช่วยเหลือครอบครัวในยามที่อัตภัท

วันนั้นผมอยากได้อ้อยเยอะ
เลยพลาดไปโดนมือข้างมือขวานิ้วชี้

แม่ตำใบเสือหมอบค่ะที่ทำให้ลูก
วิ่งไปรูดมาแล้วก็มาตำตำตำแล้วก็
พอจะเอามาใส่แผลเขาอู้เลือดมันไหลเยอะมาก ว้ายแล้วยังไงได้พาไปหาหมูหาหมอกันไหมครับ หลังจากนั้นก็กลับมาถึงบ้านก่อนค่อยพาไปหาหมอค่ะเพราะว่ากลับบ้านเองไม่ได้เพราะไปรถคนงานต้องรอกลับพร้อมกันค่ะ
เท่าแก่เขาก็ให้เอารถคันที่ไปทำงานไปส่งค่ะ
ไปส่งที่ไหนครับโรงพยาบาล

เพราะว่านอนไข้นอนสมส่วนพ่อก็รอให้แผลมันติดกันค่ะ
นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อหยุดงานหลายวันเข้า
รายได้ก็คือไม่มีเข้าบ้านแล้ว

เห็นบอกว่าก็ได้เงินจากที่ขยะนี้ป่ะ
ครับ ตอนนั้นพ่อแม่กลับมาจากโรงพยาบาลนะครับ
ก็เลยโทรหาคนซื้อมาซื้อครับ

ก็เห็นบอกว่าปี๊ดก็เลยเดินพาน้องไปออกเก็บกันใหม่

แล้วพอได้เงินมาซื้อกับข้าวไหม

ส่วนกับข้าวก็ไปตกปลาหลังบ้านมาทำครับ
ภูมิใจไหมลูกกับตัวเองที่เราได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่

รู้สึกอยากขอบคุณที่ทำให้ผมเกิดมาครับ
วันนี้หนูมีอะไรอยากจะพูดอะไรมาข้างหน้านี้ก็ได้ลูกมา
พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อแม่ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ

แม่หวังอะไรในตัวลูกบ้าง
ก็ความหวังของแม่ก็อยากให้ลูกเรียนสูงค่ะ
อยากให้เขาเรียนสูงที่สุดอะค่ะ
เขาจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อความหวังของแม่คือการศึกษาของลูก
มันก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องใช้ทุนทรัพย์ในเรื่องของการเรียนเหรอ

กังวลไหมครับกับเรื่องของค่าเล่าเรียนของลูก
กังวลค่ะ จนกระทั่งไปหยิบยืมหนี้มาแล้วค่ะตอนนี้
เพื่อเป็นค่าเรียนของลูกนี่เหรอแม่

ตอนนี้เป็นหนี้ประมาณสองหมื่นกว่าบาทตอนนี้ค่ะ
มาถึงเด็กน้อยสองคนบ้างลูกหนูเป็นคนโต
นุ่นลองลงมาใช่ไหมมะใช่ไหมลูกคนที่สองนะ

มากระป๋องทำอะไรบ้างลูกช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างครับลูก
ล้างจานกับกวาดบ้านครับ

ป๋องด้วยเหรอลูกป๋องกี่ขวบแล้วปีนี้

เวลาไปทำงานกันเนี่ยเหนื่อยอย่างนี้เคยให้กำลังใจกันไหมลูกพี่กับน้อง

พูดยังไงกันอะมะให้กำลังใจพี่ยังไง

สู้ครับ
จริงแล้วปี๊ดเองมีความฝันใช่ไหมลูก

อยากสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่สักหลังครับ

ก็ตั้งแต่รู้ว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่บ้านของเราครับ
ก็เลยอยากมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเองครับ
จะได้ขายของหรืองานทำอะไร ทุกอย่างที่อยู่กับบ้านเราครับ
ปี๊ดแล้วจริงแม่เขาฝันว่าอยากให้เราเรียนแล้วเราอยากเรียนไปถึงไหนลูก
ก็เอาที่แม่ส่งไหวครับ

เราอยากจบแค่ไหนอยากเป็นอะไรลูกในอนาคต
อยากจบสูงๆครับ แล้วก็อยากเป็นทหารไม่งั้นก็ตำรวจครับ
จะได้มีเงินเดือนกินครับเวลาเราเกษียณครับ

เด็กน้อยต้องขยันเรียนกันนะลูกนะ
อย่าให้พี่ปี๊ดไปคนเดียวนะลูกเราต้องพยุงกันไปให้ได้นะลูก
ตอนนี้หนูเรียนชั้นอะไรแล้วลูก

แล้วมหนึ่งแล้วไหนปี๊ดยืนให้ลุงดูสิ

เนี่ย เสื้อผ้าอาพรก็เป็นอย่างนี้ลูกเห็นบอกเสื้อนี้ใส่มากี่ปีแล้วอะลูก
ก็ใส่ตั้งแต่อยู่ป ห้า ครับ
รองเท้านักเรียนเห็นบอกว่าก็มีแต่มันขาดหรือว่าไงลูก
บางอันก็ขาดบางอันก็ชำรุดครับ โดยเฉพาะถุงเท้าครับ
เท้ามันทะลุออกจากหน้าถุงเท้าได้เลยครับ
ปี๊ดถ้าวันนี้หนูได้ทุนไปต่อชีวิตหนูอยากเอาทุนไปทำอะไรลูก

แล้วก็เงินที่ใช้หนี้เหลือก็เอาไปเป็นทุนการศึกษาครับ
ตอนนี้นะก็คือเดี๋ยวโรงเรียนก็ใกล้จะเปิดเทอม
แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าเด็กบางบ้านผมเคยผ่านสภาพนั้นมา
บางทีเราอยากจะมีเสื้อใหม่กางเกงใหม่ไปโรงเรียนบ้าง แต่หนูไม่เคยได้ใส่เลยนะครับแม่ ก็น้องๆทีมงาน
เนี่ยเขาไปสัมผัสมาแล้วเขาบอกว่าเห็นใจจริงครับอะไรที่เราพอช่วยเหลือกันได้ก่อนตอนนี้ก็เลยต้องช่วยกันก่อนนะครับ
วันนี้ทางทีมงานได้เตรียมเสื้อผ้าชุดนักเรียนใหม่มาให้น้องทั้งสามคนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นถุงเท้าเป็นรองเท้านะครับนี่

เอาไปก่อนนะแม่นะเพราะว่าเห็นรอยยิ้มของเขาผมก็ชื่นใจ
จริงแล้ววันนี้ผมขอบคุณมากนะที่มาในรายการของเราแล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องราวความรักดี
ให้เราได้เห็นเด็กกระตันยูแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้นในครอบครัวของแม่
ทางทีมงานแล้วก็ผมเองอยากมอบ
ไว้ให้เป็นที่ละลึกความทรงจำที่ดีครับคุณแม่
มันเป็นภาพถ่ายของครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับต้นทุนของความสำเร็จในชีวิตส่วนหนึ่งก็มาจากความกระตันยูกระตะเวที
จวบคิริขันให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้ง
ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีสำคัญนะครับ
ที่ครอบครัวของน้องปี๊ดนะครับจากจังหวัดประจวบคิริขัน

ด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ต้องสู้นะทำเพื่อครอบครัวของเรานะครับใช้โอกาสให้เต็มที่
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องปี๊ดมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
โจทย์มีด้วยกันห้าเรื่องคำถามห้าเรื่องนี้
มั่นใจเรื่องไหนปี๊ดตอบเรื่องนั้น

เราค่อยวิเคราะห์ว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะน้องตอบได้พ่อตอบได้แม่ตอบได้แน่

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งเมนูตำ
เรื่องที่สองจังหวัดประจวบคิริขัน
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นป สี่
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว

เรื่องที่สี่ครับ สมาชิกในครอบครัวครับ
สมาชิกในครอบครัวครับ
แม่เล็กเนี่ยจริงแล้วหนูทราบใช่ไหมลูกว่าท่านไม่ใช่คนไทย
โดยกำเนิดเป็นคนสัญชาติลาวนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่เมืองไทยมายี่สิบกว่าปีแล้วเนาะแม่เนาะ
แต่แม่เนี่ยจะมีบัตรประจำตัวประชาชนซึ่งแตกต่างจากของเรา
ก็คือบัตรสีชมพูเป็นบัตรของคนที่ไม่ใช่สัญชาติไทย

เคยดูเลขบนบัตรของแม่ไหมลูก

คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละลูกสมาธิดีนะครับไม่แน่หรอก
หนูอาจจะเคยผ่านหูผ่านตานะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทยของแม่เล็กคือเลขใด

ก็ผมเคยเห็นบัตรแม่ตอนที่แม่เอาไปต่ออายุบัตรครับผมเห็นผ่านๆครับ
แต่ผมเคยเห็นแน่ๆแหละครับแต่ผมไม่มั่นใจครับขอให้ผมตอบถูกด้วยนะครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสองสี่หนึ่งครับ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
อ้าวน้องปี๊ดยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่องเมนูตำ
จังหวัดประจวบคิริขันภาษาไทยระดับชั้นป สี่ ฟุตบอล
เมนูตำครับ เมนูตำนะครับ
ขอเชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
อาหารที่เราทำทานกันบ่อยครั้งในบ้านเราคือเมนูอะไรครับ

จริงแล้วนอกจากส้มตำแล้วเนี่ยเห็นบอกว่ายังมีอย่างอื่นด้วยเหรอครับแม่

หนูเด็กชอบกินเมนูอะไรกันมากที่สุดลูก

เอาละเกี่ยวกับเรื่องเมนูตำนะครับแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีครกสำหรับตำนะฮะสองครกด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีแตงมีถั่วฝักยาวนะครับ

ขอน้องปิ๊ดกับน้องป่องอะค่ะ
น้องปิ๊ดและน้องป๋องนะครับมาเป็นผู้ช่วยครับเชิญครับลูก
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
แตงและตำถั่วฝักยาวอย่างละสองจานภายในเวลาสามนาที
ส้มตำเนี่ยแม่กินทุกวันเลยค่ะเพราะว่าจะได้ประหยัดแล้วก็อีกอย่างเราก็ไม่มีเงินซื้อค่ะ
แม่มั่นใจของแม่ค่ะแต่ของปิ๊ดไม่ค่อยมั่นใจค่ะแต่ยังไงก็เชื่อมั่นน่าจะทันเวลาค่ะ

เสร็จแล้วไปวางนะครับพอครบตามจำนวนที่เราบอกเอาไว้แล้วหนูตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะลูกพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มครับ
ใส่พริกก่อนสิลูกใส่พริกก่อน ฮะ ใส่พริกก่อน เด็ดยังไวเลยลูกเด็ดยังไวใช่ลูกเออเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่หนูเลย
ของน้องปิ๊บเป็นถั่วฝักยาวนะครับคุณผู้ชม
โอ้นี่ นี่
ต้องไวเลยลูกเออ เร็วเร็วเร็ว
มีมะนาวมีน้ำปลา มีน้ำปลาร้านะครับ

ระวังมือด้วยนะลูกมีดมันคมมากนะลูก มีดคมจริงๆ

ระวังมือนะลูกระวังมือด้วย
ของแม่น่ากินมากอะโอ๊ย
เร็วเร็ว วางยกเทเลย เออนั่นไป พลิกลูกพลิก สู้
ถั่วหักใส่ไปอีกใช่ หักเลยลูกหัก หักหักใส่เฮีย

แม่แม่มาหั่นของแม่ด้วยครับ อุ้ยตายแล้วน่ากินมากเลย ใส่เออ

ตักกันแล้ว เอาละครกที่สองนะฮะ สอง อืมไป
ลูกไปวางแล้ว หยุดเวลา ป๋องเอาไปดิ
กลิ่นคุณผู้ชมจ๋าหอมตลบอบอวนไปหมดเลยแม่คิดว่า
ทำได้ไหมครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ค่ะ ปิ๊ด
มั่นใจไหม และอร่อยไหมที่เราทำอะ มั่นใจครับ อร่อย
แน่นอนครับ นี่นะครับเอาละขอบคุณผู้ช่วยด้วยครับไป
ประจำที่ครับ แม่เล็กยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้
ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป พ่อนะครับและ พ่อค่ะ
จะเลือกเรื่องไหนให้กับพ่อตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสาม
เรื่องครับคือเรื่องจังหวัดประจวบคิริขันภาษาไทยระดับ
ชั้นป สี่ ฟุตบอล ฟุตบอลนะครับขอเชิญคุณ ฟุตบอลค่ะ
พ่อมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อครับ ชอบดูฟุตบอลเหรอครับ ชอบทีมไหน ครับ ครับ
เป็นพิเศษไหมครับพ่อ พ่อทำไมถึงชอบ กินปลาซิวครับ
ทีมบราซิล ก็ชอบดูตั้งแต่เด็กแล้วชอบโรนัลโดครับ
แล้วบาซิลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมที่เคยคว้าแชมป์
ฟุตบอลโลกมากที่สุดด้วยพ่อทราบใช่ไหม เกี่ยวกับฟุตบอล ครับ
นะพ่อนะแล้วก็ทีมในดวงใจนี่แหละครับพร้อมไหม
ครับพ่อ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้ พอครับ

บาซิล เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกทั้งหมดกี่สมัยตัวเลือก
ที่หนึ่งห้าสมัยตัวเลือกที่สองหกสมัยตัวเลือกที่สาม
เจ็ดสมัยและตัวเลือกที่สี่แปดสมัย ตัวเลือกที่สอง
หกสมัย ตัวเลือกที่สองหกสมัยครับ
ผมถึงบอลโลกมาสี่ครั้งแล้วครั้งสุดท้ายผม
ดูบราซิลบราซิลได้แชมป์หลายสมัยแล้วผมก็เลยต่อหก
ทำไมครับก็มั่นใจครับ เหลือสมาชิกด้วยกันอีกสองคน
พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องครับก็คือเรื่อง
จังหวัดประจวบคิริขันภาษาไทยระดับชั้นป สี่
ภาษาไทยระดับชั้นป .สี่
ภาษาไทยระดับชั้นปสี่ครับ
ขอเชิญน้องมะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จำได้ไหมว่าหนูเคยเรียนคำราชาศัพท์

แล้วรู้ไหมลูกว่าคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์มีอะไรบ้าง

พระเขาจะไม่เรียกว่ากินเขาต้องบอกว่าไงลูก

คำราชาศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยนะครับ
จริงแล้วก็คือความรู้ทั่วไปที่เด็กทั่วไปนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หากพระสงฆ์ป่วย ใช้คำราชาศัพท์ว่าอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งจำวัด
ตัวเลือกที่สองประชวน
ตัวเลือกที่สามมรณภาพ
ตัวเลือกที่สี่อาภาษณ์
คำราชาสัตว์ก็ยากครับ
ผมจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างครับ
คำที่ใช้กับพระผมก็เคยเรียนครับ
ก็เลยคิดว่าข้อนี้น่าจะตอบถูกครับ
ตัวเลือกที่สี่ครับ อาพาธ
ตัวเลือกที่สี่อาภาษณ์ครับ

คุณผู้ชมครับวินาที

เพราะว่าจะต้องตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องปี๊ดจากประจวบคิริขันว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ขอให้ครอบครัวโชคดีนะครับพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วนะคุณผู้ชมผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นป สี่ ครับ
ทุกวันนี้ เวลาอยู่บ้านก็จะช่วยพ่อแม่ล้างจาน

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือหากพระสงฆ์ป่วยใช้คำราชาศัพท์
ว่าอย่างไร ตัวเลือกที่สี่ครับ

ใช้กับพระสงฆ์ส่วนประชวนใช้กับพระมหากษัตริย์นะครับส่วนคำว่า
จำวัดเนี่ยแปลว่านอนมรณภาพแปลว่า
เสียชีวิตเพราะฉะนั้นทำไป

ข้อนะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของน้องปี๊ดนะครับจากประจวบคิริขันได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาล่ะคุณผู้ชมจ๋าเรื่องที่สองที่จะมาลุ้นกันต่อนะครับก็คือเรื่องสมาชิกในครอบครัวครับ

ตอบที่ ผิด เพราะว่าเลขท้ายสามตัว

ซึ่งไม่มีสัญชาติไทยเนี่ยนะครับ
ของแม่เล็กก็คือเลขสี่สามศูนย์

พลาดไปหนึ่งข้อนะครับคุณผู้ชมครอบครัวของน้องปี๊ดนะครับ
จากประจวบได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
ตอนนี้เราอาจจะพลาดเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังเหลือเงินหมื่นและเงินแสนให้ได้ลุ้นในข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องเมนูตำครับ

เวลาเห็นลูกมาช่วยแม่ก็สงสารลูกนะ
แล้วทำยังไงลูกถึงจะสบาย
ทำยังไงลูกจะได้เรียนสูงได้
จะได้ไม่ต้องมาลำบากแบบนี้

ตำแตงและตำถั่วฝักยาวอย่างละสองจาน
ภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

หักทงหักถั่วแบบว่าโอ้โหทำได้คล่อง
เชื่อเลยลูกว่าหนูช่วยแม่จริง

คุณผู้ชมได้รับทุนไปต่อชีวิต

เหลืออีกหนึ่งข้อครับ ถ้าข้อนี้ถูกนั่นหมายถึงว่า มีโอกาสได้รับเงินแสนกลับบ้านนะครับมา
ต่อเลยนะครับจากเรื่องสุดท้ายครับคุณผู้ชม

สงสารลูกเหมือนกันแต่ผมไม่พูด
ปล่อยให้เขาทำเองเด็กเขาจะได้คิดเองกับเขา

บราซิลเคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกทั้งหมดกี่สมัย

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกทั้งหมด

ก็คือในปีคริสตศักราช
และ สองพันสอง ครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับ
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องปี๊ดต้องเลือกก่อนครับ
จะเลือกกุญแจต่อชีวิตดอกไหนครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

วเอาพ่อไป พ่อเร็วเร็ว เสียงพ่อดีกว่ามั้ง

ตู้โบนัสหมายเลขหนึ่งจะได้ โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นขอให้โชคดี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
บาทและข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ก็ยังต้องสู้ต่อกับวิกฤตความยากจน
แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่
ฟ้าได้ส่งเด็กยอดกระตันยูอย่างน้องปิ๊ด
มาเป็นหัวใจอีกหนึ่งดวงในครอบครัว
ฝากหัวใจดวงเล็กดวงนี้
ไว้ในหัวใจที่อบอุ่นของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ขออนุญาตฝากครอบครัวน้องปี๊ดไว้หนึ่งครอบครัวนะครับ

ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้
เชื่อครับว่าคุณงามความดีจะเป็นเกาะคุ้มกัน
ให้ครอบครัวของเราพบเจอแต่สิ่งที่ดี
ขอให้คุณพระคุ้มครองและสุขภาพแข็งแรงนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ

ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีนะครับ

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เพราะว่าเครื่องมอนก็ออกไม่ได้
บางส่วนก็เลื่อนเลื่อนโดยที่ว่าไม่มีกำหนด
ทำให้ครอบครัวผมอาจต้องสูญเสียบ้านหลังนี้ไป
ผมยังไม่รู้เลยว่า จะพาแม่พาลูกพาหลานไปอยู่ที่ไหนกัน
แต่งชุดลิเกสามชุดภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
บ